วัสดุในการทำกล่องปิดที่เป็นรูปแบบดั้งเดิมก็คือไม้
ซึ่งสมัยก่อนจะมีความนิยมในรูปทรงกล่องที่เป็นทรงสี่เหลี่ยม
เพื่อให้สะดวกในการหยิบจับเครื่องประดับออกมาใช้
และยังง่ายต่อการจัดเก็บข้าวของ
ช่างจะทำเป็นกล่องปิดที่มีสองส่วนคือส่วนตัวกล่องที่ใช้ใส่ของ
และส่วนฝาปิด ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำกล่องปิด
ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับงานไม้เช่นค้อนตะปู
และการขัดแต่งผิวด้วยกระดาษทราย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย